ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับไปดูภาพของน้องที่เป็นเด็กผู้ชายวัยสามขวบคนหนึ่งอยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการนะครับ
น้องเนี่ยถูกไฟลวกไฟไหม้ตามร่างกายนะครับโชคดีที่น้าชายอยู่ด้วยก็เลยช่วยไว้ได้ทันนะครับ
คือน้องเอาเจลล้างมือเจลแอลกอฮอลล้างมือ
ก็ตามภาษาเด็กเนอะเอามาล้างมือเอามาทีนี้ก็ลูบไปทั่วเลยฮะ
มันก็เลยพลึบเลยโอ้นี่ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยเห็นไหมฮะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับนี่นี่เป็นวันแรกแรกนะครับ
ที่เข้าโรงพยาบาลนะครับ น้องธันวานะฮะ อ่าเป็นนายธันวานี่เป็นน้านะครับ
นายธันวาเป็นน้าของน้องกัปตันวัยสามขวบนะครับที่เล่นเจลแอลกอฮอลล้างมือ
แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้นะครับบอกว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้
สาเหตุเนี่ยก็คือน้องกัปตันวัยสามขวบกับพี่ชายอีกสองคน
วัยจะไล่เลี่ยกันนะครับคือสี่ขวบแล้วก็ห้าขวบนะ
วันนั้นก็แต่งชุดนักเรียนเสร็จเรียบร้อยกำลังรอจะไปโรงเรียน
นั่งกันอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วน้องกัปตันคนเจ็บ
ก็เอาเจลแอลกอฮอลล้างมือเนี่ยเอามาล้างมือเล่น
ทีนี้ก็ป้ายด้วยป้ายตามตัวตามมือตามแขนตามขาป้ายหมดเลยนะครับ
เป็นจังหวะที่พี่ชายวัยห้าขวบ ไปหยิบไฟแชคที่วางอยู่บนโต๊ะ
เพื่อจะเอามาจุดยากันยุง จากนั้นนะฮะเป็นจังหวะที่น้องกัปตันเนี่ย
ยื่นแขนเข้าไปพอดีตรงจุดที่พี่ชายกำลังจุดไฟแชค ค่ะ
โอ้โหไม่รู้ว่ายังไงนะเจลแอลกอฮอลล้างมือเนี่ย
คือเด็กก็คงไม่รู้ด้วยนั่นแหละว่ามันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มันเป็นเชื้อเพลิงได้
น้องอาจจะทาเยอะด้วยเนี่ยนะฮะไฟมันลุกพลึบไหม้แขนไหม้ขาของน้องกัปตันหมดเลยนะฮะ
จังหวะนั้นนะครับน้าชายเนี่ยหลับอยู่นะตอนเช้าเด็กจะไปโรงเรียน
น้าชายก็ได้ยินเสียงร้องของหลานก็รีบวิ่งมาดูเห็นน้องกัปตันไฟลุกท่วมตัวนะครับ
ทั้งที่มือด้วยที่ลำตัวด้วยก็ช่วยหลานนะหาอะไรมาดับไฟนะครับ
ใช้เวลานานอยู่เกือบยี่สิบนาทีไฟถึงหมดนะครับแล้วก็พาหลานส่งโรงพยาบาล
ส่วนตัวน้าชายเองก็บาดเจ็บเหมือนกันถูกไฟลวกมือนะฮะ น้องกัปตันเนี่ยที่โดนไฟไหม้ร้อง
ผมเลยสะดุ้งตื่น พอผมลืมตาขึ้นมาหันมาดูคือน้องกัปตันเนี่ยไฟลุกแล้ว ตั้งแต่กางเกงยันเสื้อท่วมตัวกำลังเดินไปหาผมพอดี
คือน้องเดินเงยคอมาเกือบจะขึ้นคอแล้วด้วย คือไฟมันโหมขึ้นอะลมมันลมโบกกับลมด้วยอะ
มือเก่งร้องสุดเสียง
ผมก็เลยเอามือเข้าไปทาบเลยกับไฟอะ

แต่จังหวะนั้นผมเห็นเด็กแล้วว่าใส่เสื้อสามชั้น
พอมันไม่ถึงข้างในผมเลยเอาท่าไปแล้วรูด

ไฟแชคนี่ก็คือเอาวางไว้ที่สูงเลย

เจลนี่ก็เปลี่ยนที่วางใหม่คือวางไว้ในตู้อะไรอย่างนี้นะครับ

ท่านผู้ชมครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ
นี่เสื้อผ้าของน้องเห็นไหมวันนั้นชุดนักเรียนเนี่ยจะไปโรงเรียนเนี่ยนะฮะ รอยไหม้
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าเออมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยหรือนะฮะ
ที่จะติดไฟกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็เลยทดลองดูนะครับจุดไฟกับเจลแอลกอฮอล์นะ
ว่าการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับ
บีบเจลแอลกอฮอล์เราเป็นทีมข่าวของเราเองนะฮะ

พอจุดไฟจะเห็นว่ามันจะไม่ลุกไหม้ทันทีนะฮะไม่ได้ลุกพลึบขึ้นทันทีนะครับ
แต่อีกสักแป๊บนึงเนี่ยตรงจุดที่มีเจลแอลกอฮอล์เนี่ย
มันก็จะลุกขึ้นมานะเป็นไฟไหม้ขึ้นมาได้นี่ฮะ
ด้วยความสว่างแสงอะไรพวกนี้อาจจะไม่เห็นแสงไฟอะไรพวกนี้นะครับ
เอาเป็นว่ามันติดไฟได้ เห็นไหม นี่ค่ะติดแล้ว
อย่าไปทาแล้วก็จุดไฟใกล้ไฟเล่นอะไรพวกนี้

กัปตันวัยสามขวบนะครับตอนนี้ที่บาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับอาการปลอดภัยแล้ว
วันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดที่พระประแดงในอำเภอพระประแดงด้วย
ก็เดินทางไปเยี่ยมนะครับแพทย์ก็ไปดูแลอาการนะครับ
บอกว่าบาดแผลของน้องเป็นไฟไหม้ระดับสอง
อันตรายมากไม่ส่งผลกระทบกับเส้นเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อสำคัญ
ไม่มีภาวะเสี่ยงของการติดเชื้อบาดแผลนะครับ
อีกสักประมาณหนึ่งเดือนก็จะหายดีนะครับ
การขยับนิ้วอะไรยังดูปกติดีอยู่
ก็เลยว่าตรงนั้นไม่ค่อยน่าห่วงสำหรับ
ภายในมากเท่าไหร่ครับเจลแอลกอฮอล์มันก็จะ ด้วยความเข้มข้น
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสามารถติดไฟได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวด้วยความที่
เขาผลิตในรูปของเจลมันก็จะมีความเหมือนกับอยู่กับที่นานกว่านานกว่าแอลกอฮอลลาดแล้ว
ธรรมดานะครับนิดนึงแต่ว่าไม่ไม่ได้ถึงขั้นว่ามันจะอยู่ติดทนนานอะไรแบบนี้
มากกว่าโดยปกติที่ออกแบบมามันจะระเหยได้ค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะครับ
คุณแม่ของน้องก็บอกว่าโชคดีมากที่วันนั้นน้าชายอยู่บ้าน ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่า ค่ะ
โอ้โหเด็กอยู่ด้วยกันเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวฟังนะฮะเราก็ได้คุยกับคุณยายด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ ตกใจและสงสาร เพราะเห็นเวลาตอนล้างแผลเขาจะร้องมากเลยเมื่อกี้ก็เพิ่งมาล้างเขาก็ร้องมาก เราแบบเราเห็นแล้วเรายังเจ็บแทนอะกะจะเตือนให้คนอื่นเห็นว่าเจลอะมันก็เป็นอันตรายเหมือนกัน
เพราะถ้ามันติดไฟลุกขึ้นมาจะเป็นอันตรายคนอื่นก็เลยลงลงเฟซอะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้น้องกัปตันจะกลับบ้านได้นะครับ
ส่วนอาการต่างก็ไปรักษาตัวต่อที่บ้าน